ท่านครับผม ประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล
ผู้แทนรัศดรระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะกรรมธิการเสียงข้างน้อยครับ
ท่านประธานครับผมสงวนความเห็นขอตัดงบประมาณของกระทรวง
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในโครงการศูนย์ประสานงาน

โดยตัดทิ้งทั้งโครงการเป็นจำนวนเงิน เจ็ดสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
เมื่อปีที่แล้วผมอภิปรายเรื่องนี้ไปครั้งนึงแล้วครับท่านประธาน

ทำไมเราถึงไม่ควรให้งบประมาณกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
สาเหตุหลักๆก็เพราะโครงการนี้ไม่สามารถดำเนินงานได้ตามวิสัยทัศน์และมาตรฐานที่เคยได้ให้ไว้

ผมขอสไลด์จากฝ่ายโสดด้วยนะครับ
เรามาทบทวนกันนะครับว่าสมัยที่ศูนย์เคยตั้งไว้เนี่ยให้วิสัยทัศน์ไว้ว่าอย่างไร
เมื่อครั้งที่ก่อตั้งเนี่ยทาง ท่านรัฐมนตรีในขณะนั้นเนี่ย
ซึ่งเป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ
และนอกจากนั้นเนี่ยทางศูนย์เองก็เคยชี้แจงว่าจะมีกรอบที่ชัดเจน
ว่าจะตรวจสอบข่าวใดหรือไม่ตรวจสอบข่าวใดบ้าง
และจะไม่มีการเอ็นเอียงทางการเมืองในการตรวจสอบข่าว
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความเป็นกลาง
สุดท้ายทางศูนย์เคยยืนยันว่ามีหน้าที่เพียงการตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่านั้น
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีต่างเกี่ยวกับข่าวปลอมแต่อย่างใด
ผมสรุปสั้นๆว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมตั้งขึ้นด้วยพันธสัญญาทางวาจาสามข้อ
ทีนี้เรามาดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับขอสไลด์ถัดไปครับ
ทางศูนย์แบ่งข่าวเป็นสามประเภทคือข่าวจริงข่าวปลอมและข่าวบิดเบือน
ซึ่งผมก็เคยได้ให้ข้อสังเกตกับทางกระทรวงไว้ครับว่าการตั้งแบ่งแบบนี้มันมีปัญหา
เพราะตามมาตรฐานสากลครับท่านประธาน สไลด์ต่อไปครับ
เพราะเป็นการแบ่งประเภทตามเจตนาของผู้เผยแพร่ข่าวที่บิดเบือนครับ
ข้อต่อไปคือความเป็นกลางไม่ลำเอียงครับ

แน่นอนครับว่าข่าวที่เกี่ยวกับวัคซีนโควิดเป็นเรื่องที่สำคัญ

แต่ข้อสังเกตก็คือทางศูนย์เนี่ยจะเลือกตรวจสอบเฉพาะข่าวปลอมที่เป็นผลลบต่อนโยบายรัฐบาลเท่านั้น
สไลด์ถัดไปได้เลยครับ
เพราะเมื่อมีข่าวปลอมที่เป็นผลบวกกับรัฐบาลแบบในภาพเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็มีการยืนยันจากองค์กรนานาชาติว่าเป็นข่าวปลอม
ก็ไม่มีการตรวจสอบจากศูนย์แต่อย่างใด

เพราะเนื้อความที่แท้จริงเนี่ยนะครับก็คือบุคคลที่มีอาการแพ้หรือถูกปฏิเสธจากการฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย
หากเลือกฉีดซิโนแวคจะได้รับการชดเชยจากรัฐบาลสิงคโปร์ไม่ใช่ตามที่บอกว่าคนสิงคโปร์เลือกที่จะฉีดซิโนแวคแทน
ท่านประธานครับเคสนี้น่าสนใจมากครับเพราะผมพูดกับหน่วยงานในห้องกรรมาธิการและทางหน่วยงานตอบผมว่าการดำเนินงานของศูนย์เป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานรัฐเท่านั้นไม่สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงจากต่างประเทศได้
สไลด์ถัดไปครับ แต่สองวันต่อไปครับทางศูนย์ก็ทำการตรวจสอบข่าวนี้
และระบุว่าเป็นข่าวบิดเบือน นี่พิสูจน์ว่าถ้าจะทำจริงๆ
ก็ทำได้ที่ผ่านมาแค่ไม่ยอมทำเท่านั้นเอง
และนี่คือการตอกย้ำว่าศูนย์นี้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องรัฐบาล
หรือฝากฝ่ายทางการเมืองข้างใดข้างหนึ่งเพียงเท่านั้น
ไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะเป็นรัฐบาลเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกครหะ
ไม่ถูกคอรหาด้านความเป็นกลางครับ
หน่วยงานคือความสำเร็จของการจับกุมปราบปรามการกระทำผิดทางเทคโนโลยีดิจิทัล
โดยมีผลสัมฤทธิ์คือการสร้างความเชื่อมั่นครับ
และปอทหน่วยงานที่ทางศูนย์สนับสนุนข้อมูลให้ก็มีการออกมาขู่ประชาชนว่าอาจถูกดำเนินคดีหากแชร์ข่าวเท็จ

และเมื่อเดือนพฤษภาคมครับ ก็มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาสามชุดที่มีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ในอนุกรรมการชุดที่สามก็จะเห็นว่าหน่วยงานมีหน้าที่และอำนาจที่เน้นมาตรการในการปราบปรามดำเนินคดีอย่างชัดเจน
ดังนั้นภารกิจของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมกับเป้าหมายของสำนักปลัดกระทรวงดิจิทัลในการปราบปรามดำเนินคดีไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้เลย
แล้วผมก็สงสัยครับว่าตัวชี้วัดในการปราบปรามที่ท่านบอกว่าจะสร้างความเชื่อมั่นในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนั้น มันสร้างความเชื่อมั่นให้ใครครับ
และตกลงเรามีกระทรวงนี้ไว้สำหรับสนับสนุนเทคโนโลยีดิจิทัลหรือมีไว้ปิดปากประชาชนกันแน่ครับ
ผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับว่าการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนมันสร้างได้อย่างไรครับ
เราจะเห็นทันทีว่าข่าวนี้มีการตรวจสอบมาแล้วว่าไม่ใช่ข่าวจริง
แบบนี้เนี่ยแหละครับที่คือการสร้างความเชื่อมั่นในการใช้เทคโนโลยีของประชาชน
แบบที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเคยบอกเอาไว้ว่าจะทำนะครับ
องค์กรระดับโลกเขาก็รู้ครับว่าองค์กรแบบนี้หากอยู่ภายใต้กำกับของรัฐนั้นมีปัญหาแน่นอน
และก็แปลว่าทางศูนย์รู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่มีทางจะทำตามที่เคยพูดไว้ได้ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจแต่อย่างไร
สุดท้ายครับท่านประธาน ผมเห็นด้วยครับว่าปัญหาข่าวปลอมเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไข
แต่การไล่ฟ้องดำเนินคดีกับประชาชนไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างแน่นอน
และการเอาอำนาจในการชี้ว่าสิ่งใดคือความจริงความเท็จไปอยู่กับหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับฝ่ายการเมือง
และเป็นหน่วยงานเดียวกันที่ถืออำนาจทางกฎหมายในการดำเนินคดีกับประชาชน
ก็ไม่มีทางสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้ครับ
ผมถามง่ายๆครับว่าถ้าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเป็นผู้เผยแพร่ข่าวปลอมเสียเอง

ดังนั้นเราควรจะส่งเสริมองค์กรลักษณะนี้ให้เกิดจากความร่วมมือในภาคประชาสังคมและสื่อมวลชนครับ
ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นอิสระจากภาคการเมืองมีความเป็นกลางมากกว่า
และสุดท้ายตราบใดที่หน่วยงานที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงยังคงอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐ
เอาเงินภาษีประชาชนไปใช้ผูกขาดความจริงอยู่กับฝ่ายตัวเอง
ใช้อำนาจทางกฎหมายเป็นเครื่องมือในการปิดปากประชาชนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ก็ไม่สมควรได้งบประมาณแม้แต่บาทเดียวครับท่านประธานขอบคุณครับ